วันนี้เจ้าหน้าที่ก็พบศพนักประดาน้ำนะคะ
หลังจากที่ญาตินั้นไปจุดทูปขอขมาพระแม่คงคาที่อ่
เขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราชธานีค่ะ
นักประดาน้ำมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราธานีนะคะ
เข้าค้นหาผู้สูญหายจากอุบัติเหตุ
เรือท่องเที่ยวชนเรือขนาดเล็กของชาวบ้าน
ที่กำลังลากจูงไม้ไผ่ภายในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประพา
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยนะคะ
ก็เหตุการณ์นี้ทำให้นายประจิตสายเสมาอายุ หกสิบเก้า ปีจมน้ำหายไป
ส่วนนางประจบตาดำอายุ หกสิบเจ็ด ปีก็ภรรยานั้นปลอดภัย
แต่ก็หลังจากนั้นมาเกิดเหตุซ้ำเมื่อชุดประดาน้ำ
นำโดยนายกิติศักดิ์บุญมานนท์หัวหน้าหน่วยกู้ภัย
แล้วก็นักประดาน้ำสี่คนดำลงไปค้นหาผู้สูญหาย
แต่ทุ่นด้านบนเกิดหลุดทำให้นักประดาน้ำโผล่ขึ้นมาจากน้ำแค่สามคน
ศูนย์หายไปหนึ่งคนนั่นก็คือนายชยุทธทิพย์ชิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็ได้มีการระดมทีมนักประดาน้ำ
จากฝั่งอันดามันแล้วก็เกาะเต่ามาร่วมค้นหา
โดยช่วงเช้าครอบครัวแล้วก็ญาติของนายชยุทธเนี่ยนะคะได้มีการจุดทูปขอขมาพระแม่คงคา
แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางเปิดตา
ก่อนที่ชุดค้นหาจะลงไปงมค้นหาต่อไป
ที่สุดความพยายามค้นหาก็เป็นผลนะคะวันนี้เป็นวันที่หก
จู่ร่างของนายชะยุทธ์ก็ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ
ก็สร้างความดีใจแล้วก็แปลกใจให้กับครอบครัวแล้วก็ทีมค้นหา
เนื่องจากว่าจุดที่ศพลอยขึ้นมาตลอดทั้งห้าวันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็งมค้นหาจุดตรงนี้นี่แหละค่ะ

จึงช่วยกันนำขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็นำขึ้นฝั่ง
ก่อนที่ญาติจะนำกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโพน้อยตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดี
ส่วนร่างของนายประจิตสายเสมาตอนนี้ยังไม่พบ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่ละความพยายามที่จะค้นหาต่อไป